คุณผู้ชมฮะมาดูกรณีอุบัติเหตุหน้าโรงเรียนนะครับ
น้องนักเรียนมสี่คือเรียกรายเดอร์ให้ส่งกลับบ้านทุกวันนะคุณ
แต่ปรากฏว่ารายเดอร์ขี่ตัดหน้ารถบรรทุกสิบแปดล้อ
หลังจากนั้นตัวน้องตกลงไปจากรถ
แล้วน้องถูกรถบรรทุกสิบแปดล้อทับเสียชีวิต
คุณผู้ชมฮะมีภาพจากกล้องวงจรปิด
แต่ประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของความปลอดภัยหน้าโรงเรียนด้วยนะฮะ

โอ้โห เบียดมาเลย
ตรงนี้เราจะเห็นว่ารถพอมาปุ๊บพอแซง
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นทันไหมฮะมองทันไหมครับ

เห็นรถสองแถวแดงจอดอยู่ใช่ไหมฮะ
คือมอเตอร์ไซค์ของรายเดอร์คันนี้ที่มีน้องนักเรียนซ้อนท้ายเนี่ย
พยายามจะออกขวานิดนึงเพื่อหลบรถสองแถวสีแดง
แต่ทีนี้ครับรถบรรทุกสิบแปดล้อมาเร็ว

อยู่ขวาเขาก็หลบมอเตอร์ไซค์ไม่ทันเหมือนกัน

ร่างของน้องนักเรียนมสี่กระเด็นเข้าใต้รถนะครับ

ภาพจากกล้องวงจรปิดร้านค้าแห่งนี้
ที่อำเภอวาบรินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
บันทึกนาทีชีวิตไว้ได้นะครับ
ก็รถจักรยานยนต์เป็นรายเดอร์ฮะ
ทะเบียนกไก่ขไข่สามสามสองศูนย์อุบล
ถูกรถบรรทุกสิบแปดล้อเฉียวชนจนล้มบนถนน
โดยมีนายสุรเชษพันเรนัวอายุห้าสิบเจ็ดปี

แต่พบศพของนางสาวพัทรธิดาสาจันท
นักเรียนชั้นมสี่โรงเรียนวารินชำราบ
ซึ่งเป็นคนซ้อนเสียชีวิตคาที่
มีเพื่อนชายนั่งกอดร่างร่ำไห้อยู่นะครับ
ส่วนรถคู่กรณีคือรถบรรทุก๑๘ล้อ
บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์หมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์ สองแปดสองเจ็ด ตรังนะครับ
ซึ่งมีนายพรปรีชาพรมศาลอายุ ยี่สิบห้า ปี

สอบสวนเบื้องต้นทราบว่านางสาวพัทรธิดา

โดยมีนายสุรเชษขี่รถจักรยานยนต์มาจอดรับ
อยู่ด้านหลังรถโดยสารประจำทางสีแดง

สองแถวคันนี้ก็รอรับส่งนักเรียน

นายสุรเชษได้พยายามขี่ออกขวานิดนึง

เป็นจังหวะที่รถบรรทุกสิบแปดล้อ
ที่ไปรับน้ำยางที่บริษัทในพื้นที่ตำบลศรี

จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตตรงนี้นะครับ

เห็นฝั่งตรงข้ามไหมฮะนั่นคือโรงเรียน

ก็ถือว่าเป็นฝั่งตรงข้ามโรงเรียน
แต่ก็ยังอยู่ในเขตความรับผิดชอบ
ความปลอดภัยของทางโรงเรียนด้วย

ถนนสี่เลนถนนใหญ่นะฮะ
เช้าวันนี้ทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับ

มีทางม้าลายขนาดใหญ่อยู่
ก่อนจะถึงหน้าโรงเรียน๑๕๐เมตร

ป้ายเตือนว่าเป็นเขตโรงเรียนอยู่สองฝั่งถนน

ก็จะมีป้ายไฟเตือนว่าเป็นเขตโรงเรียน

เป็นทางโค้งบนพื้นถนนคุณผู้ชมสังเกตนะครับ
มีข้อความเตือนให้ลดความเร็ว

บอกเป็นระยะแบบนี้นะครับ

ระบุว่าช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงเวลาเลิกเรียนแล้ว

ปกติจะมีครูเวรหรือมีอะไรมารออยู่หน้าโรงเรียนไหม

คือจริงแล้วอย่างที่ผมบอกไปนะ
สภาพของถนนป้ายเตือนอะไรต่าง

แต่ทีนี้ช่วงปกติของโรงเรียนเลิกประมาณสามโมงครึ่งเนี่ยนะฮะ
จะมีครูเวรจะมีรุ่นพี่
ซึ่งเป็นนักศึกษาวิชาทหารหรือรอดอร์
มาช่วยพาน้องในโรงเรียนข้ามถนน
จากรู้อยู่แล้วว่าโรงเรียนอยู่ติดถนนสี่เลนถนนใหญ่

มันควรจะมีสะพานลอยหรืออะไรแบบนี้ไหมคะ?
อันนี้จริงควรมีนะคุณนะแต่ทีนี้ทางโรงเรียนก็ต้องทำแบบนี้ไปก่อนนะฮะ
จะมีครูเวรจะมีรุ่นพี่รอดอร์
อำนวยความสะดวกพาน้องนักเรียนข้ามถนนอยู่แล้วนะฮะ
แต่อย่างที่ครูบอกโรงเรียนอยู่ติดถนนสี่เลน
ก็ทำได้ยากเหมือนกันรถบางคันก็ขับเร็วนะฮะ
ส่วนกรณีที่เกิดขึ้นน้องนักเรียนได้ข้ามไปอีกฝั่งแล้ว
แต่อาจจะเกิดจากความประมาทของคนขี่จักรยานยนต์หรือว่าแกรป
ไม่ระวังเพราะว่าออกตัวแล้วก็หักหลบรถสองแถว

แล้วทีนี้พอออกถนนอย่างเร็วคุณ
ไม่ทันมองข้างหลังรถบรรทุก๑๘ล้อ

ที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นกับเด็กนักเรียนนะฮะ
ปัญหาของเราก็คือมันเป็นถนนสี่เลน
ในการที่เขาจะข้ามถนนสี่เลน
ต้องอาศัยคนรอดอแล้วก็คุณครูเวรดูแลทุกวันนะคะ
นี่ความปลอดภัยที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันนี้นะคะ
ก็อยู่ในภาวะที่ยังไม่ปลอดภัยเท่าที่เท่าที่ควรนะคะ
ก็เลยเป็นกังวลทุกวันที่เด็กกลับบ้าน
เพราะว่าการวางกลวยแล้วก็วางปกติ
มีทงแดงมีพี่รอดอนะคะพาข้ามนะคะ

ก็อยู่ในภาวะที่ยังกังวลในความปลอดภัยของเด็กอยู่ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะขณะที่เจ้าของร้านขายส่งนะคุณ
เจ้าของร้านที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนแล้วก็เห็นภาพชัดเจน

บอกแบบนี้ผมคิดว่ารถยนต์ที่ขับผ่านโรงเรียนเนี่ย

เพราะเวลานี้คุณมันทำให้สูญเสีย
ผมเห็นแล้วผมดูภาพวงจรปิดผมยังสลดเลย
เมื่อวานถือว่ามีเด็กนักเรียนมาตายหน้าบ้านผมเลยนะฮะ
ทีนี้แม้โรงเรียนจะมีการอำนวยความสะดวกและป้องกัน
มีครูเวรมีรอดออยู่แต่ก็ทำได้เพียงชั่วขณะ
หลังจากนั้นพอนักเรียนเบาบางก็ขับเร็วกันเหมือนเดิม
หมายถึงหลังจากที่ช่วงเวลาเลิกเรียน

พอหลังจากนั้นทั้งวันก็ขับเร็วกันเหมือนเดิมนะครับ
ถ้าเป็นไปได้อยากให้หน่วยงานมาวางกลวยให้ยาว
บีบบังคับให้รถที่ขับมาลดความเร็วซะเลย
เพื่อความปลอดภัยของทั้งนักเรียนเองและชาวบ้านจุดนี้ด้วย

เข้ามาตรวจสอบกันหน่อยเข้ามาวางมาตรการในการป้องกันหน่อย
สะพานลอยอย่างว่าน่าสนใจแต่ว่าเรื่องงบประมาณอีกนะครับ
เรื่องสะพานลอยเนี่ยเอาจริงนะทางโรงเรียนเอง
เขาก็เลยมีการเคยมีการคุยกับชาวบ้านมาแล้วไง

แต่ที่ผ่านมาไม่ได้รับการอนุมัติเลย
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตั้งเป็นคำถามที่ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ว่ามันมีเหตุผลหรือว่าความขัดข้องเพราะอะไร
แต่ไม่อยากให้มีศพที่สองเกิดขึ้นอีกแล้ว
แต่เรื่องคดีนะก็ต้องสอบสวนทั้งรถบรรทุก
แล้วก็คนขี่แกรปไบท์ที่ยังรอดชีวิตด้วยนะฮะ
อาจจะเป็นเรื่องของการประมาทร่วมหรือเปล่า